ต่อกันที่เรื่องของการทำบุญกันบ้างค่ะพาคุณผู้ชมไปทอดผ้าป่ากันนะคะ
ซึ่งเป็นการทอดผ้าป่าที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ
เป็นพิธีโบราณที่สืบเนื่องกันมานานกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะ
ก็คือการชักผ้าป่าราวนั่นเองค่ะ ชาวบ้านในอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ร่วมทำบุญที่วัดสว่างอารมณ์วรวิหารพระอารามหลวงในตำบลในเมืองขออภัยนะคะ
ตำบลเมืองสวรรคโลกเพื่อที่จะสืบสารประเพณีโบราณ
ด้วยการชักผ้าป่าราวที่ชาวบ้านปฏิบัติสืบทอดกันมากว่าหนึ่งร้อยปีแล้วค่ะ
เพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ครับ
ประเพณีชักผ้าป่าราวนั้นนะคะจะจัดขึ้นหลังจากวันลอยกระทงหนึ่งวัน
ก็คือแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสอง อืม
เมื่อมาถึงที่วัดก็จะนำต้นผ้าป่ามาแจ้งความประสงค์กับทางวัด
จากนั้นทางวัดก็จะแจกเบอร์ให้นะคะเอาติดตัวไว้ที่ต้นผ้าป่า
แล้วก็นำไปวางบนเรียงนำไปวางนั่งเรียงตามแนวสายสิญจน์
ขึงไว้บนสาราการประเรียนเหมือนภาพที่เห็นนะ
เป็นราวไปใครเอาอะไรมา
เครื่องอัฐบริขารปัจจัยต่างที่ต้องการถวายเนี่ย
นำไปแขวนไว้เป็นราวแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะก็ดูแปลกตาดีนะครับ
ปกติแล้วถ้าใครเอาอะไรไปกลุ่มไหนครอบครัวไหน
นำอะไรไปถวายวัดนะคะก็จะวางรวมกันไว้
แต่อันนี้นะแขวนไว้บนราวนะคะซึ่งเป็นการแขวนไว้บนสาราการประเรียนแบบนี้
แล้วก็มีการติดหมายเลขเรียงลำดับนะคะหมายเลขหนึ่งเป็นต้นไป
จากนั้นพระสงฆ์ก็จะมารับต้นผ้าป่าที่ญาติโยมนำมาทำบุญ
สำหรับการชักผ้าป่าราวนี้นะคะปัจจุบันจะมีที่วัดสว่างอารมณ์วรวิหารที่เดียวเท่านั้น
ชาวบ้านจะเรียกต้นผ้าป่าแต่ละหมายเลขที่ได้นั้นว่ากอง ครับ
เช่นมีชาวบ้านนำต้นผ้าป่ามาชักผ้าป่าจำนวนห้าสิบหมายเลข
ชาวบ้านก็จะเรียกว่ามีการชักผ้าป่าราวจำนวนห้าสิบกอง อืมนะครับ
การชักผ้าป่าเนี่ยมีคำนี้มีความหมายนะครับ
เพราะว่าเมื่อครั้งอดีตครั้งสมัยพุทธกาลแล้วก็ครั้งก่อนหน้านี้นะครับ
เขาจะมีการนำสิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นเป็นผ้านะครับ
ไปวางพาดไว้บนกิ่งไม้พอไปวางพาดไว้บนกิ่งไม้
แล้วให้พระท่านมาชักไปเพื่อจะนำไปใช้เองนะครับ
จะไม่มีการถวายโดยตรงแบบนี้นะฮะจะนำไปพาดไว้กิ่งไม้
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าชักผ้าป่าเป็นกิริยาของพระท่านที่จะไปนำสิ่งของเครื่องใช้ที่ประชาชนนำมาถวายเนี่ย
นำมาใช้นะครับนี่คือความสำคัญนะครับที่ที่เกิดคำว่าชักผ้าป่าขึ้น
แล้วก็นี่แหละครับเขาก็ปฏิบัติเหมือนว่าเอาไปแขวนไว้บนกิ่งไม้
แล้วก็ให้พระสงฆ์ท่านมารับเอง สมัยก่อนเป็นกิ่งไม้แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวนี้เป็นราวแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นราวแล้ว
ก็ได้เข้ามาทำบุญในวัดแล้วก็ได้ศึกษาเรื่องนี้ไปด้วย
เป็นความรู้เพิ่มเติม มีที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ ความรู้เพิ่มเติมนะ